สวัสดีครับช่วงที่ผ่านมาฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
พื้นที่ฝนตกทุกวันนอกจากจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตแล้วแน่นอนครับ
ส่งผลต่อการทำกิจกรรมต่างมากมาย
หลังจากนี้ฝนมีแนวโน้มลดลงนะครับ
แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมาตกติดต่อกันแบบนี้ได้อีก

คุณผู้ชมครับนี่คือลักษณะของกระแสลมที่พัดปกคลุมเมืองในของเรานะครับ
ตอนนี้ก็อ่อนกำลังลงจากช่วงที่แล้วนะครับ
เพราะว่าตอนนี้กลุ่มฝนที่มีการดูดเอาความชื้นดูดเอากระแสลมเข้าไป
ได้เคลื่อนที่เข้าสู่ประเทศจีนก็ทำให้กระแสลมนั้นอ่อนกำลังลงนะครับ
เดี๋ยวไปดูต่อไปนะครับก็จะพบว่าการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมเนี่ยนะครับ
วันหลังจากนี้ครับฝนหนักคือสีชมพูนี้นะครับ
ก็จะไปอยู่บริเวณทางตอนบนของเวียดนามสักส่วนใหญ่นะครับ
และถ้าหากคำนวณต่อไปอีกครับก็จะพบว่าก็จะเน้นบริเวณทางตอนบนนะครับ
อกจากนี้ก็จะมีเพิ่มเติมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ทางตอนกลางประเทศนะครับ
ปัจจัยหลักที่จะเข้ามาก็คือพายุลูกนี้แหละครับ
ช่วงวันที่สี่วันที่ห้าครับจะเคลื่อนที่มาอยู่ในตำแหน่งที่จะสามารถทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งนี่แหละครับก็จะทำให้หลังจากที่วันนี้ฝนอ่อนกำลังลงไปครับ
ช่วงวันที่สี่วันที่ห้าเดือนหน้าฝนจะกลับมาตกเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับ
แต่แน่นอนนะครับการที่มีมรสุมพัดเข้ามาเยอะแบบนี้เนี่ยนะครับ
ความชื้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวที่ทำให้ปริมาณน้ำฝนนั้นตกหลายจุดหลายพื้นที่แน่นอนครับ
หนึ่งปัญหาที่หลายคนเจอกันก็คือปัญหาการซักเสื้อผ้านั่นเอง
นะครับความชื้นเยอะแบบนี้เวลาตากผ้าแล้วเนี่ยนะครับผ้าจะช้ากว่าปกตินะครับ
และที่สำคัญครับเวลาตากแล้วถ้าหากไม่แห้งจริงก็จะมีกลิ่นตามมา
ที่สำคัญครับตากยังไม่ทันให้อ้าวฝนตกอีกแล้ว
ทีนี้เดี๋ยวมีวิธีกันหน่อยนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรที่จะทำให้เสื้อผ้าของเรานั้น
ซักแล้วเอาไปตากแล้วไม่เกิดกลิ่นอับเกิดขึ้น
มีวิธีง่ายตรงนี้นะครับอย่างแรกเนี่ยนะครับต้องซักปริมาณน้อยแต่บ่อยขึ้นนะครับ
แบคทีเรียจะได้ไม่สะสมนานสองนะครับไม่ใช่ผ้าค้างคืนนะครับ
ทำให้ผ้าเนี่ยนะครับมีกลิ่นลดลงอย่างที่สามครับน้ำส้มสายชูครับ
เทไปแช่ไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนไปซักก็สามารถที่จะกำจัดกลิ่นได้นะครับ
แชร์ผ้าด้วยสารส้มสิบนาทีก่อนซักก็ช่วยกำจัดกลิ่นอับได้เช่นเดียวกันนะครับ
กผ้าในที่บริเวณที่มีอากาศถ่ายเทจะไม่มีกลิ่นอับครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับมาดู หก วิธีกำจัดกลิ่นอับจากเชื้อรานะครับ
อย่างแรกบีบมะนาวลงไปบนคราบนะครับโรยเกลือตามลงไปไปตากแดดก่อนที่จะไปซักครับ
อย่างที่สองเนี่ยนะครับนำเอาน้ำผงปูนขาวผงซักฟอกอย่างละสองช้อนชาเนี่ยนะครับ
ป้ายบนจุดที่มีเชื้อราตากให้แห้งก่อนนำไปซักนะครับ
อย่างที่สามเนี่ยนะครับแป้งข้าวเจ้าเนี่ยแหละครับเอาแป้งข้าวเจ้าหรือว่าถ้าหากไม่มีเนี่ยนะครับ
แป้งข้าวเหนียวผสมกับน้ำเปล่าน้ำมะนาวครึ่งลูกนะครับเกลือ
นำมาป้ายแล้วก็ตากแดดก่อนที่จะนำไปซักนะครับ
เท่านี้คราบเชื้อราต่างที่มีลักษณะเป็นจุดดำเนี่ยนะครับ
ก็จะสามารถที่จะทำความสะอาดให้หายไปได้
นี่คือเกร็ดเล็กที่นำมาฝากให้กับทุกคนได้เอาไปใช้ในช่วงที่มีฝนตกเยอะแบบนี้นะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ